ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นวินมอเตอร์ไซค์
ขี่วินไปถึงแยกวัดใจ
แล้วเจอรายเดอร์จะรีบไปเป็นยังไงดูค่ะ
ถ้าคำว่าวัดใจเนี่ยวัดใจคือมันต้องเห็นกันและกันก่อนนะ
แล้วก็วัดกันว่าเธอจะไปหรือจะให้ฉันไป
แต่นี่ไม่มีโอกาสได้วัดเลยนะ
คือต่างคนต่างจะไปโดยไม่มองอะไรเลย
แล้วเนี่ยบวกกันก่อนแบบนี้

มาถึงสี่แยกไม่ชะลอกันหน่อยเหรอ

แล้วกลัวเหลือเกินไอ้ที่แยกวัดใจ
กลัวว่าจะต้องไปอยู่ที่วัดกันหมดน่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นประมาณสักบ่ายโมงนะเมื่อวานนะคะ
ผู้หญิงคนที่ขี่ฝั่งวินมอเตอร์ไซค์นะ
ชื่อว่าคุณจิตราอภิรักษ์คิรีคามค่ะ
เธอเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะรีบไปเลย

ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าแยกวัดใจแยกวัดใจ
อยู่ที่เขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะที่ตากนะ
คือนายวรากรดีคอนอายุ ยี่สิบหก ปีก็เร่งไง
รีบทำเวลาเดี๋ยวจะเอาอาหารไปส่งให้กับลูกค้า
กลัวไม่ทันก็ขี่ออกจากซอยขึ้นบนถนนสายหลัก
พุ่งชนกันแบบนี้บวกกันแบบนี้กลางสี่แยกค่ะ

ฝั่งผู้ชายรายเดอร์เนี่ยนะหัวกระแทกพื้น สลบไปเลยนะ โอ้โห

ชาวบ้านแล้วก็กู้ชีพเข้าไปช่วยนำตัวดูสิ
เอาขึ้นเปรย์ส่งโรงพยาบาล
นี่ยังโชคดีที่ว่าทั้งสองคนใส่หมวกกันน็อก

แต่ไอ้ที่โชคร้ายมันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ
ทีนี้ทางตำรวจสพแม่สอดเดี๋ยวต้องให้ทั้งสองฝ่าย
ตกลงมาเจรจาเรื่องค่าเสียหาย
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ต้องวัดใจกันแบบนี้ทุกสี่แยกเหรอเนี่ย
ถ้าเจอสี่แยกปุ๊บชะลอซะหน่อยมองซ้ายมองขวาหน่อย